สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ฟ้าไม่สดใสเหมือนเคย
มีโอกาสเกิดฝนได้ตลอดทั้งวันและโดยเฉพาะช่วงเช้าที่ผ่านมา
เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดศูนย์
ลงไปในความลึกของทะเลที่ประมาณสิบกิโลเมตรค่ะ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของเมียนมา
ทางที่ตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งทำให้ได้รับความรู้สึกสั่นไหว
บริเวณจังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศค่ะบางทีฝนตั้งเขามาฟ้าทะมึนเลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายไม่มีฝนซะงั้น
เหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหย่อมฝนปกคลุมทางตอนบนของประเทศเมียนมา
ส่วนบ้านเรายังคงมีลมมรสุมฝนประจำฤดูกำลังปานกลาง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ

จุดไหนในทะเลที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
วันนี้อุณหภูมิระหว่างวันอากาศค่อนข้างดีนะคะ
แดดน้อยอุณหภูมิเฉลี่ยวัดได้ที่

พื้นที่กรุงเทพมหานครฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ
มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
วันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดจังหวัดอุบลราชธานี ห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างคาดเดาได้ยากนะคะพกร่มไว้อุ่นใจกว่าค่ะ